ทีนี้มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่ควนขนุนจังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
กราดยิงเข้าไปที่ร้านขายของชำ
จนทำให้เจ้าของร้านขายของชำเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายวิชาญทองเขียวอายุห้าสิบสองปี

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะไปพบกองเลือดเต็มเลยคุณดูนะ
ปลอกกระสุนเก็บไปเก็บมาได้สักประมาณยี่สิบห้าปลอกค่ะ
เจ้าหน้าที่พบร่องรอยกระสุนถูกรถยนต์รถเก๋งยาริสสีขาว
ซึ่งจอดอยู่ข้างบ้านได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเบื้องต้น
ทราบว่านายวิชาญผู้ตายเนี่ยนอกเหนือที่จะจะเป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้ว
ยังประกอบธุรกิจค้าส่งสุกรขุนด้วย
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุสักประมาณสองทุ่มเศษ
หลังจากที่ผู้ตายปิดร้านขายของชำ
ก็ออกไปใช้จอบเกลี่ยหินเกร็ดบริเวณลานหลังร้าน
แล้วก็มานั่งพักตรงไม้หินอ่อนจากนั้นคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ใช้รถกระบะเป็นยานพาหนะมาจอดอยู่ที่บริเวณถนนสายควนปริงแพรกหา
ในคนร้ายเดินไปที่หลังบ้าน
ห่างจากจุดที่นายวิชาญผู้ตายเนี่ยเกลี่ยหินอยู่สักประมาณห้าเมตร
จากนั้นนายวิชาญก็พยายามที่จะวิ่งหนีแต่คนร้ายก็ยังตามไปประกบยิงซ้ำ
จนกระทั่งกระสุนเข้าไปโดนลำตัวแขนแล้วก็มือหลายนัด

หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงแล้วก็ตำรวจสภนาขยัด
ลงพื้นที่ติดตามหาคนร้ายซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
แล้วก็หาสาเหตุการที่จะคนร้ายลงมือก่อเหตุด้วย
ตำรวจไปสอบปากคำภรรยาของผู้ตายแล้วก็ญาติใกล้ชิด

ทีนี้นางสาวกาญจนาอินทองแก้วอายุ สามสิบเก้า ปี
น้องสาวของเมียของผู้ตายบอกว่า
ปกติพี่เขยเนี่ยนะเป็นคนอัธยาศัยดีร่าเริง
เป็นที่รักของเพื่อนบ้านไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
หากปมจะมาจากเรื่องของธุรกิจส่งหมูก็ไม่น่าจะใช่
เพราะอันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวและเป็นธุรกิจเขาทำกันเอง

ล่าสุดค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดพัทธลุงพลตำรวจตรีธรัชชาถมปัต
บอกว่าจากการดูลักษณะพฤติกรรมของการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย
เสมือนกับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทำลงไปด้วยความโกรธแค้น
อันนี้คาดว่าเป็นปมการสังหารนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักไปที่ปมของชู้สาว
แต่ก็ไม่มีการตัดประเด็นเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องอื่นทิ้งนะคะ
โดยการทำงานของเจ้าหน้าที่ล่าสุดได้สั่งการระดมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปเร่งคลี่คลายคดีไปเก็บพยานหลักฐานแล้วก็วัตถุพยานต่าง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
ตอนนี้ผู้การจังหวัดพัทธลุงนะคะ
มีการตั้งรางวัลนำจับเป็นวงเงินห้าหมื่นบาทให้กับคนที่แจ้งเบาะแส
จนไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ
ใครดูข่าวอยู่ก็แจ้งไปได้นะคะที่โรงพัก